เรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายตั้งแต่พบตรลงมาเนี่ย
จะยศไหนก็แล้วแต่ที่คุณโรมบอกเนี่ย

บอกว่าเราจะต้องมีการแต่งตั้งที่โปร่งใส
ที่เป็นธรรมที่อย่างนั้นที่อย่างนี้

คือพูดกันตรงไปตรงมานะครับ

เราไม่อยากจะบอกว่าเราดีกว่าใครอะไรขนาดนั้นนะ

เราเริ่มต้นจากการที่เราไม่มีหนี้บุญคุณกับใคร
เราไม่ได้ต้องใช้เงินมากมาย

เรา ก็ไม่มีความจำเป็น นะครับ

แสวงหาเงินนะครับ

ระยะยาวเนี่ยไม่มีทางดีต่อใครทั้งสิ้นนะครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมพอจะยืนยันได้นะฮะ
หลังจากที่ผมพูดในเรื่องของตัวช้าง

เกี่ยวข้องกับใครเนี่ยทุกคนไปติดตามดูแล้วกัน
แต่ถามว่ามันมีการจัดการเอาผิดกับคนที่เกี่ยวข้องบ้างไหมไม่มี

แสดงว่ารัฐบาลในเวลานั้นเนี่ยได้ประโยชน์
จากกลไก ที่มีอยู่นะครับ

ผมยืนยันว่าสำหรับพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับ
เราต้องการที่จะปราบปรามในเรื่องเหล่านี้ แล้วถ้าวันหนึ่งนะครับมี
คนเอาเรื่องนี้มาบอกเฮ้ยในยุคก้าวไกลก็มีตั๋วเว้ยมีตั๋วสรหนึ่งสมมติพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีมีตั๋ว
รหนึ่ง เราอยู่ไม่ได้ถูกต้องเราอยู่ไม่ได้ ต้องเป็นประธานกตลเป็นประธานกทชอยู่แล้ว
ดังนั้นเนี่ยวิธีการเดียวที่พรรคก้าวไกลจะอยู่ได้ภายใต้การเมืองนี้
คือคุณต้องทำให้การเมืองโปร่งใสและเป็นการเมืองของทุกคน
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่พักการเมืองนี้เริ่ม
หาเศษหาเลยหาเงินหาทอง
จากประเภทตั๋วเราจบครับ
ดังนั้นผมยืนยันว่าสำหรับเราเนี่ยเราไม่มีเจตนา
ในการที่จะไปหาเรื่องตัวเรื่องอะไรพวกนี้เลยนะครับ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะพิสูจน์ในการติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้องเนี่ย

ที่คิดว่าจะมาวิ่งกับพักเก้าไกล
จะเอาเงินมาเสนอเงินเสนอทองเนี่ยคุณกลับไปไกล
คุณไปทำผลงานให้ดีนะครับ

เราต้องเริ่มต้นจากการติดกระดุมเม็ดแรกคือคนที่ทำดี

ถ้าเราทำตรงนี้ได้เราสร้างความเชื่อมั่นได้

คุณพิทาเป็นนายก แน่นอนว่านายกก็เป็นประธานคณะกรรมการ

แต่งตั้งโยกย้ายในตำรวจ ตรงเนี้ย ไปยังไงต่อ
สิ่งที่จะต้องไปต่อก็คือว่าเกณฑ์ในการที่จะชี้วัดว่า

ต้องมีวิ่งคนนู้นวิ่งคนนี้ต้องไปหาคนนู้นบ้านนู้นบ้านนี้ในการที่จะขึ้นตำแหน่งไม่ต้อง
ผมคิดว่าเนี่ยมันจะมาจากอันนี้โครงสร้างเนี่ยอยู่ในระหว่างการทำนะครับ
แต่ถ้าเปิดเผยการเปิดเผยข้อสอบให้ดูเนี่ยที่เราคิดกันไว้เนี่ยคร่าวๆนะครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการที่หนึ่งโอเคแน่นอนอาจจะต้องมีคณะกรรมการที่ที่มาจากหลายคน
เราจะไม่ยอมให้ใครคนใดคนหนึ่งนะครับเป็นคน กำหนดทุกอย่างเนาะเพราะไอ้แบบนั้นมันวิ่งกันง่าย
ดังนั้นมันก็คงต้องมีในเรื่องของคณะกรรมการโครงสร้างต่างที่อาจจะออกมา
อันที่สองที่จะต้องทำก็คือว่าการประเมินการให้คะแนนว่านายตำรวจคนนี้ควร ที่ผ่านมาทำมาเนี่ยนะครับ
ผลงานเป็นยังไงการให้คะแนนเนี่ยมันต้องมี ซึ่งอาจจะมาจากในรูปแบบหนึ่งประชาชนที่ใช้บริการในพื้นที่
ผมลองยกตัวอย่างนะครับสมมุติพี่ภาคภูมิจะไปเป็นผู้กำกับเนี่ยประชาชนในพื้นที่ก็ควรมีสิทธิ์ประเมินและให้คะแนน
สายที่สองเพื่อนร่วมงานเฮ้ยทำงานด้วยกันมาเป็นยังไงนะครับผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชานะครับ
ถ้าเรา เอาเกณฑ์คะแนนมาจากหลาย ๆ ทางแบบนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือพี่ภาคภูมิวิ่งไม่ได้ เพราะคุณจะวิ่งใครอะคนให้คะแนนคุณมาจากหลายทางมาจากประชาชนมาจากผู้บังคับบัญชามาจากผู้ใต้บังคับบัญชามาจากเพื่อนร่วมงานซึ่งอยู่ในระดับเดียวกันถ้าการให้คะแนนเหล่านี้มันมาจากหลายทาง มันก็จะทำให้การซื้อขายตำแหน่งโอกาสจะยากขึ้นแล้วหลังจากนั้นพอคุณได้คะแนนคุณจัดแรงเลย คุณจัดแรงเลย
สดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง